กันที่เวทีนี้กันบ้างดีกว่ากับเวทีประกาศรางวัลที่เขาบอกว่ามันเฟคนั่นเองนะคะ
เพราะว่าเจ้าของคนเดิมที่เคยจัดงานค่ะคุณนุอนุสรนี้นะคะ
ที่เป็นเจ้าพ่ออีเวนต์เนี่ยเขาออกมาบอกว่างานนี้ประกาศเลย
ไม่ใช่งานของเขานะคะขึ้นโรงขึ้นศาลกันเลย
แล้วก็เห็นบอกว่าอาจจะฟ้องกันก่อนงานวันเสาร์นี้เลยนะ
พี่นุอนุสรนะคะก็พี่คนนี้นะคะ
ก็คือเป็นการมอบรางวัลให้กับศิลปินดาราที่ฮอตฮิตในแต่ละปีนะคะ

ไปถึงจนปี สองพันสิบหก ยกเลิกไปแล้วจบไปแล้วไม่จัดแล้ว
การกระทำแบบนี้เท่ากับว่าเป็นการแอบอ้าง
เพราะว่าศิลปินดาราหลายต่อหลายคนยังเข้าใจผิดอยู่

แล้วก็ถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิ์ทำให้คุณนุเสียชื่อเสียง

ยังไงก็ฟ้องแน่นอนใช่ไหมคะพี่

สารประทับรับฟ้องเรียบร้อยนะครับเราสืบพยาน
แล้วคราวนี้คนที่ไปงานเนี่ยบางคนก็จะต้องอาจจะต้องมาเป็นพยานด้วย
เพราะว่าคนที่ไม่รู้ด้วยการแอบอ้างหรือรู้แล้วยังไปต้องไปงานอะไรอย่างเงี้ยก็
ก็ตามนั้นเลยเพราะว่าทนายของพี่เนี่ยพี่ใช้ทนายสี่ท่าน นะ

เห็นว่าปีที่แล้วเขาก็จัดมาแล้วครั้งหนึ่งด้วย
ปีที่แล้วคุณอ้ำพัชราภาไปรับรางวัล

เท่าที่ฟังก็โอ้โห รุนแรงเหลือเกิน
ใช่นะคะเพราะว่าโอ้โหมันมีเรื่องเงินมาอีกนะคะ
คือนอกจากศิลปินดาราที่มาร่วมงานนะคะ
ก็จะมีเจ้าของผลิตภัณฑ์ต่างที่ขายสินค้าผลิตภัณฑ์อาหาร

ซึ่งผู้ที่เข้าร่วมงานเห็นบอกว่าบางคนต้องมีการจ่ายตังค์
อันนี้เขาว่านะเออไม่รู้ว่ายังไงนะคะ